ดูเรื่องที่จังหวัดตรังบ้างอันนี้ก็เป็นเรื่องของคนที่มีจิตใจดีเหลือเกินนะคะ
ตาแผนวัยเกือบร้อยปีเนี่ยคือป่วยติดเตียงแล้วคือไม่มีญาติคอยดูแลเลยค่ะ
แต่ปรากฏว่ามีสองสามี ภรรยาใจดี มาก รับดูแลทั้งๆ ที่ไม่ใช่ ญาติ กันเลย เนี่ยนะคะเกรู้เรื่อง เลยไหมครับ เดี๋ยวเร่งได้เดินโอเคครับโอเคครับ ใจนะใจนะ
คนดีศรีเมืองตรังคู่นี้คือนายหมาดปราบรามหรือบังหมาดอายุ หกสิบแปด ปี
ภรรยาก็คือนางสาวนิพาลิขานหรือว่าหว่าพาอายุห้าสิบเจ็ดปีค่ะ
ทั้งสองคนเปิดร้านอาหารมุสลิมริมถนนทางรถไฟถนนท่ากลาง
ตำบลทัพเที่ยมอำเภอเมืองตรังนะคะ
ทั้งคู่เนี่ยอาสาจะดูแลในแผนนินบรรพฤษหรือตาแผนอายุ แปดสิบหก ปี
ซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงด้วยค่ะคือช่วยเหลือตัวเองไม่ได้
สองสามีภรรยาเนี่ยก็เลยต้องดูแลทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นป้อนข้าวป้อนน้ำป้อนยา
เช็ดตัวเช็ดอุจจาระปัสสาวะทุกอย่างเปลี่ยนแพมเพิร์สให้
ดูแลเหมือนเป็นญาติผู้ใหญ่ของตัวเองเลยค่ะ
ทั้งที่จริงแล้วคือไม่ได้มีทางสายเลือดอะไรเลย
ไม่ได้มีศักดิ์เป็นญาติกันเลยนะคะ
ป้าวาพาเนี่ยค่ะบอกว่าเดิมทีตาแผนเป็นคนชัยภูมิ
แต่เขาย้ายมาอยู่ที่ตรังเนี่ยนานแล้วรู้จักกันมานาน
ก็ให้กินข้าวกินน้ำอยู่ตลอดค่ะ
ในอดีตนะคะตาแผนคนนี้เป็นนักการพันโรงก่อนจะเปลี่ยนมาขายไอศครีม
แต่พอเขาล้มป่วยค่ะก็หยุดขาย
ตลอดเวลาที่ผ่านมาตาแผนอยู่กับเพื่อนในบ้านพักเขตเทศบาลนครตรัง
แต่พอเพื่อนคุณตาเสียชีวิตก็เลยไร้ที่พักอาศัย

จนกระทั่งสามเดือนที่ผ่านมาล้มป่วยหลายโรคเลยนะคะ
ต่อมลูกหมากโตกระดูกหลังงอกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงไปค่ะ
ป้าหวาพาบอกว่าตาแผนมีลูกคนนึงแต่เสียชีวิตไปแล้ว
ญาติพี่น้องทั้งหมดอยู่ที่ชัยภูมิ
หลังจากตาแผนป่วยตัวป้าหวาพาก็ติดต่อไปที่ญาติญาติแล้วค่ะ

ทีนี้พอช่วงหลังตาแผนเริ่มอาการหนักติดเตียงแล้ว

ก่อนหน้านี้ญาติญาตินะคะยังเคยชวนด้วยว่า
แต่ว่าตาแผนเขาบอกว่าไม่อยากจะไป

ใช่นะตอนแรกแต่พออาการป่วยหนัก

ไปไม่ไหวด้วยแล้วญาติก็ไม่มารับ อะนะคะ นาย แถว

ก็ไม่สามารถเบิกมาเป็นค่าใช้จ่ายได้ค่ะ
เพราะว่าทางสองคนนี้สองสามีภรรยาเขาไม่ได้เป็นญาติพี่น้อง
หรือไม่ได้เป็นทายาทไงเพราะฉะนั้นก็คือไปเบิกไปรับแทนไม่ได้
แต่ก็คิดแล้วว่าเดี๋ยวจะดูแลตาแผนไปจนกว่าจะล้มตายจากกัน
เพราะตอนยังมีชีวิตอยู่ตาแผนเป็นคนดีมีจิตใจดีงาม
ชอบแจกไอศครีมให้เด็กด้วยนะคะ
ถ้าใครเป็นผู้ใจบุญอยากจะช่วยเหลือสงเคราะห์นะคะ
ขอข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้ค่ะโทรศัพท์ไปตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่เลยนะคะ
ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เก้า หก แปด แปด หนึ่ง หก อันนี้เป็นเบอร์ของป้าหวาพาที่เขาดูแลอยู่ค่ะ
คือเอาจริงนะตอนที่ตาแผนยังไม่ป่วยเนี่ย

แบ่งปันคนอื่นช่วยเหลือคนอื่นเอาไอติมให้กับ น้อง ให้กับเด็ก Oi, Tatu.
ดังนั้นพอตาแผนมาเป็นแบบนี้เป็นผู้ป่วยติดเตียงก็เลยมีคนมาดูแล
ผลบุญนั้นก็ส่งคืนกับตาแผนนะคะ